ติดตามข่าวสารวงการกีฬาในเรื่องรอบขอบสนาม

แห่งประเทศไทยมีเรื่องวุ่นตั้งแต่ช่วงเช้า
สุดท้ายการเลือกตั้งดำเนินไปได้นะครับ

แต่ฝ่ายคัดค้านก็ยืนยันนะครับจะยื่นเรื่องต่อสารปกครอง

หลังจากมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีความโปร่งใสครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทย
ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมมาเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปีนะครับ
ล่าสุดได้จัดการเลือกตั้งขึ้นท่ามกลางกลุ่มผู้คัดค้านนำโดยชมรมกีฬายิงปืน ห้า จังหวัดและ
กีฬาทีมชาติไทยที่เรียกร้องให้ชะลอการเลือกตั้งออกไป หลังมองว่ากระบวนการไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติการกีฬาและมีสโมสรที่ไม่มีตัวตนมาใช้สิทธิ์โดยมิชอบ
อย่างไรก็ตามกระบวนการเลือกตั้งยังดำเนินไปตามปกติ
โดยไม่เปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์
ผลปรากฏว่าพลโททวิชชินบัญชรได้รับการเลือกตั้ง
เป็นนายกสมคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยคนใหม่

เหนือนายวิชิตเชี่ยวเวทผู้สมัครอีกหนึ่งราย
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกวิรัตการดีรอง
เลขาธิการสมาคมกีฬายิงปืนเปิดเผยว่าหลัง
จากนี้นะครับหากฝ่ายใดไม่พอใจก็สามารถดำเนินการฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย
แต่เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถูกต้อง

และจะส่งเรื่องให้การกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองในลำดับต่อไปครับ
ส่วนนายสมเกียจทรัพย์สวนแตงรักษาการอุปนายกสมาคมกีฬายิงปืนคนที่หนึ่ง
พร้อมด้วยกลุ่มนักกีฬาผู้คัดค้านการเลือกตั้งยืนยันว่า
จากมองว่าข้อบังคับการเลือกตั้งไม่เป็นธรรมสำหรับสมาชิกบางส่วน
อีกทั้งนายสมเกียจไม่เคยได้รับเชิญเข้าประชุมแก้ไขข้อบังคับใด
ทั้งที่มีตำแหน่งเป็นถึงอุปนายกสมาคม
ที่ทำเช่นนี้ไม่ได้เรียกร้องเพื่อผลประโยชน์แต่ต้องการต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมนะครับ
นอกจากนี้ยังได้ส่งสารถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้เข้ามาดูแลจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์อันยุติธรรมของทุกฝ่ายครับ การเลือกตั้งต่อไปถ้ามีการเลือกตั้งนายกผมก็ไม่สมัคร ตำแหน่งทุกตำแหน่ง ตำแหน่งกรรมการทุกตำแหน่งผมก็ไม่รับ เป็นยืนยันว่าผมทำมาทำมาวันนี้เนี่ยผมต้องการความถูกต้องไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ผมทำเพื่อพี่น้องชาวปืนที่เรารักใคร่กันอยู่ แล้วเขาเนี่ยถูกกดดันกดขี่ ปลดแอก
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการทราบลำดับเหตุการณ์ของปมปัญหาสมาคมกีฬายิงปืน
และอนาคตของสมาคมกีฬายิงปืนหลังจากนี้ต่อไปนะครับ